เป็นไงบ้างครับวันนี้มีของ ค่ะโอ้ยงานวันนี้ดีดี
ใจมากเพราะว่าหอมเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านมาก แล้วก็

ค่ะ เพราะว่าเอ่ออะไรที่ไม่ปลอดภัย
ที่เราเคยคิดว่าเราจะนอนห้องใต้หลังคาแล้ว

แบบ save ทุกอย่างเผื่อว่าวันหนึ่งที่เขาคลานหรืออะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าอยากได้บัตรรถไม่รู้คุณลูกค้าอยู่ไหน ให้พี่ ให้
คือด้วยด้วยด้วยประสบการณ์หอมในเรื่องการทำบ้าน

มันอาจจะราคาสูงหน่อยบางที

สำหรับเราคือหอมกังวลอยู่สองเรื่องคือในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์คือถ้าบอกว่าเป็นอย.ปลอมอันเนี้ย ดาราไม่รู้ไม่ได้ ถ้าหอมทำอย.ปลอมคือไม่ต้องทำธุรกิจแล้วเราจะใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้ฉะนั้นหอมซีเรียสเรื่องอย.ปลอมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะสองผลิตภัณฑ์คุณเป็นผลิตภัณฑ์อันตรายหรือหลอกลวงอันเนี้ยยิ่งไม่ได้ทำงานทำผลิตอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งคุณต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณปลอดภัยแล้วมันก็มีที่มาที่ไปจริงๆอะไร
ในส่วนของเอทีน่ะหอมไม่กังวลสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นช่วงนี้เลย
เพราะหอมอยากจะบอกว่าหอมผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมาแล้ว
ตอนที่เขาปราบปรามออนไลน์ นั่นคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตหอมแล้วตั้งแต่เกิดมานะคะ
เพราะว่าพอบริษัทใหญ่ในช่วงนั้นที่เขาล้มปุ๊บ เอทีนแน่นอนว่าเราคือเป้าหมาย
อันดับต้นๆในช่วงนั้นเลย เพราะว่าเอทีนขายดีมาก
แล้วเป็นสินค้าที่มีกระแส ในเรื่องของเอ่อตัว Product เอง
ในเรื่องของตัวบอสเอง มันดังไปหมด แล้วไอ้ความดังตรงเนี้ยมันเป็นจุด
จุดที่เป็นเป้าอยู่แล้วที่ทุกคนจะต้องจับตามองใช่ค่ะ
ฉะนั้นหอมผ่านการเคลียร์ตัวเองตอนนั้นมาอย่างหนักหน่วงมาก ตอนนั้นเราโดนหนักกว่านี้นะคะ
หนึ่งเรื่องอย.เราโดนแน่ ซึ่งอย.เช็คง่ายมาก
ค่ะ เพราะตัวเลขมันขึ้นอยู่ข้างกล่องสองคุณผลิตที่เมืองไทยแล้วหลอกลวงว่าเป็นเกาหลี
สามหอมโดนเรื่องแชร์ลูกโซ่หรือโกง เนื่องจากว่าหอมเก็บเงินเอ่
ลูกค้าไปแล้วแล้วหอมไม่สามารถมีของออกให้ได้
คุณมีปัญหาเรื่องช่อโกง แล้วก็มีอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
มันหนักกว่านี้มากค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราหยุดขายอยู่ประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือน
แล้วมีปัญหากับตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หยุดขายเพราะว่าเราไม่สามารถออกมาบอกได้ว่าสินค้าของเราถูกต้อง
พูดอย่างเดียวมันไม่พอหอมต้องไปเอาเอกสารของทางราชการเกือบทั้งหมด
เพื่อยืนยันว่าสินค้าเราถูกต้อง แล้วเมื่อมันได้รับการยืนยัน เอททีนจึงมีอายุเข้าสู่ปีที่สอง
เราถึงผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้โดยที่ เราไม่ถูกแจ้งข้อหาใดๆเลย
นั่นคือผ่านตรงนั้นมาแล้วคือที่สุดแล้วค่ะแล้ววิกฤตครั้งนี้เกิดจากอะไรครับ?
วิกฤตครั้งนี้เกิดจาก อืม ก็แน่นอนแหละว่าต้องมีผู้ไม่หวังดีกับเรา
คือเรามั่นใจว่า ดิสเครดิตอยู่แล้วค่ะ
เอาตรงๆนะคะว่าไอ้ที่บอกว่าแชทหลุดอย.ปลอมอะไรเงี้ยหอมถามว่าแชทหลุดอ่านกันแล้วรู้เรื่องเหรอคะ
หอมยังไม่รู้เลยแชทหลุดดาราคือคุยเรื่องอะไรกันอยู่ มันไม่มีอะไรเลยที่ที่บ่งบอกได้ว่าเราโกง
แล้วก็ในนั้นเนี่ยมันผิดไปหมดเลย อย.ปลอมก็ผิด สินค้าตัวนี้ มีการจ้างแต้วเป็นคือเซ็นเซอร์ไว้เดาว่าพูดถึงแต้วเป็นพรีเซนเตอร์
แต้วไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ เอทีนไม่มีพรีเซนเตอร์ ใช้เจ้าของเป็นคนทำงานทั้งหมด คือผิดไปหมด
แต่ว่าโอเค ด้วยความที่เหตุผลอะไรก็ตามที่ที่สื่อเอาลง มันมีผลต่อภาพลักษณ์ของเรา
ซึ่งตอนแรกคิดว่าเอาล่ะเดี๋ยวปล่อยผ่านเดี๋ยวมันคงไม่มีอะไรเพราะมันไม่จริง
แต่ยังมีคนขาดวิจารณญาณเยอะมากที่ยังเชื่อว่า เฮ้ย ดาราใช้อย.ปลอมเหรอ หอมบอกหอมไม่แลกหรอกค่ะ
ทำทำไมอย.ปลอมเพราะอย.จริงไม่ได้ขอยากนะคะแค่ใช้เวลานานเท่านั้นเอง
แล้วตัวเอทีน่ะหอมเป็นคนรออย.เองตอนที่เอทีนจะปล่อย
มันมีปัญหาตรงที่ว่า ตอนนั้นหอมโดนคนมองว่าเรากำลังโกงตัวแทน
เพราะเราเอาเงินไปแล้วสินค้าเราไม่ออกสักที
เหตุผลคือรออยหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนตามที่กฎของอยตั้งเอาไว้เลย
เรารอ ฉะนั้นวันนี้ถ้ามาบอกว่าอย.ปลอมหอมหอม
คือหอมอยู่เกาหลีอะมันทำอะไรไม่ได้มาก แล้วก็ถ้าหอมบอกว่ามันจริง
คนก็ไม่ได้เชื่อ แต่วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ตั้งประเด็นนี้ขึ้นมา
เพราะอย.เข้าโรงงานหอมแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าของหอมถูกต้อง
อย.หอมถูกต้อง แล้วสิ่งที่หอมกังวลคือ
ผลิตที่เมืองไทยแต่แอบว่าเป็นเกาหลี คือ วันนี้อย.อ่า เข้าไปตรวจสอบแล้ว
สัญญาหรือเอกสารยื่นทั้งหมดเป็นของเกาหลีจริงๆ วันนี้โรงงานแสดงเอกสารให้หอมดู
คือของเกาหลีเอกสารเขามาเขาเชื่อถือได้นะคะ
ทุกเม็ดที่สั่งเขาจะเขียนหมดเลยว่า คือเม็ดต่างเม็ดต่างๆเนี่ยมันถูกซีลมาจากเกาหลี
กี่เม็ดมันต้องมาคำนวณกับกล่องที่เราขายในเมืองไทยเพราะกล่องผลิตที่เมืองไทย
แล้วมันถูกต้อง ฉะนั้นวันนี้หอมมั่นใจมาก แล้วขอบคุณมากที่ตั้งประเด็นนี้ขึ้นมา
มันทำให้สินค้าเอทีนเป็นการตอกย้ำอีกว่าสินค้าเราถูกต้องและเรายังยืนหยัดอยู่ในตลาดต่อไป
จะทราบคนคนปล่อยข่าวไหมครับ เอ่อ
อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวม เอาเป็นว่ามันไม่ยากเกินที่หอมจะรู้หรือไม่รู้หรอกว่าใครเกลียดเรานะ
ตอนนี้ นี่คือจะดำเนิน คดีเลยเหรอ แสดงว่าก็คือจะฟ้อง
ดำเนินคดีอยู่แล้วค่ะ ต้นต่อด้วย มันไม่
มันไม่ใช่เรื่องยากที่ เพราะว่าก่อนที่จะลงอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรมาถึงเราอยู่แล้วว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยมัน ในวงการมันมันมันแค
บมากค่ะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นคือแสดงว่าตอนนี้คุยกับหุ้นส่วนแล้วว่าเราเตรียมที่จะฟ้องแน่นอน
ที่ผ่านมาเวลาเกิดอะไรขึ้นเรามักจะเป็นฝ่ายเงียบแล้วก็ยอมปล่อยให้มันปล่อยผ่าน
แต่ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนกับทุกๆคน ว่า คุณไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้กับใครอีกแล้ว
หอมยังเชื่อในวิจารณญาณของคนวันนี้มันส่งผลก็จริงนะ
แต่คำพูดของอย.สำหรับหอมหนักที่สุดหนักแน่นที่สุดแล้ว
ไม่ว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่อย.บอกนะคะ
ไม่ว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามถ้ามันผิดให้อย.เป็นคนพูด
ถ้าอย.ไม่ได้พูดแปลว่าเขาไม่ได้ผิด
แล้ววันนี้หอมพิสูจน์แล้ว อย.พิสูจน์แล้ว ก็กลายเป็นอะวันนี้กระแสตีกลับมา
แสดงว่ามีผลกระทบก่อนหน้านี้พอสมควรเหมือนกันหลังจากมีข่าว
มีค่ะเพราะว่าลูกค้าที่อยู่แบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าลูกค้าคนสุดท้ายในการซื้อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอย่างที่หอมบอกไม่แลกอยู่แล้ว
ทำไปก็ไม่ได้รวยค่ะแล้วอีกอย่างทำถูกต้องก็ไม่ได้ยาก
เจอภาวะแบบนี้หลาย ๆ ครั้งเหนื่อยท้อที่จะเลิกทำไหมหอม ไม่เลิก
ถ้าหอมจะเลิกทำก็คือคนขาดความเชื่อมั่นไม่ซื้อสินค้าหอม

เพราะไม่งั้นคนที่ถูกรังแก คนที่รังแกคนอื่นก็ยังทำแบบนี้กับคนอื่นต่อไป
วันนี้หอมขอให้ความยุติธรรมอยู่กับเรา

คุยทุกคนคุณพ่อคุณแม่แต้วคุยหมดแล้ว
คุณพ่อคุณแม่แต้วน่ารักมากเรายังกังวลว่าพ่อแม่เขาจะโทรด่าเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก อาทิ เข้าใจดี
อธิบายเขาฟังเขาบอกเข้าใจแล้วให้กำลังใจ
บอกลูกทุกงานมีอุปสรรคหมดลูกผ่านมันไปให้ได้นะ
แล้วเราเชื่อมั่นค่ะเรายังไงก็ผ่านได้แน่นอน
เพราะหอมเชื่อว่าความถูกต้องจะปกป้องตัวเราเอง
ว่าแชทที่ว่าไม่มีเกิดขึ้นกับเราหรือคน อื่น ไม่เป็น แชทจริง ที่เกิดคือไม่ไม่ได้เป็นแชทจริงเป็นแชท account หลุมขึ้นมาปลอม ขึ้นมา หอมไม่รู้ว่าแชทใคร
ก็คงเป็นคนที่เสียผลประโยชน์จากเรา

จะเอาดาราคนไหนมาเป็นบอสหรือยังไง
เขาอาจจะแบบไม่กล้ามาอะไรเงี้ย เออหอม

รู้แล้วว่าอ๋อเออมันเป็นเป้านะ
ก็ค่อยไปค่อยรวยดีกว่า

จ้าถ่ายรูปครับผม มันพูดออกหน้าไมค์ไม่ได้ ไม่เจอเลย
ตั้งแต่แกป่วยอะ พี่อ๋อมครับ